คุณอำมารัฐเมื่อวานนี้เนี่ยถามจริงทางก้าวไกลเองเนี่ย

เพื่อไทยที่เชิญไปก็คือการจะแจ้งว่า
ถ้าพูดตามตรงก็ไม่ได้เกินความคาดหมายนะคะ

เกินความคาดหมายเพราะว่าไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันมา
แล้วก็เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าว่าแต่พรรคก้าวไกลเลย
ตอนนี้ประชาชนทั่วไปที่สนใจการเมือง
หมายความว่า ประชาชนอะก้าวหน้าล้ำหน้าไปกว่า นักการเมืองแล้วด้วยตอน
มันบรรยากาศอะไรมันทำให้คิดแบบนั้นได้หมด
แต่คุณภูมิธรรมแถลงเมื่อวานบอกว่า
รอคำตอบจากก้าวไกลเรื่องหนึ่งหนึ่งสองถึงอะไรนะบอกจะให้คำตอบสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
แล้วก็เงียบไปเลยหนึ่งสิงหาเพื่อไทยก็ต้องตัดสินใจแล้ว
ก็ประชาชนก็จะเห็นแต่หน้าม่านใช่ไหมคะ หลังม่านถ้าจะเปรียบเทียบง่าย
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเหมือนหายปลาร้าหายปลาร้าหายหนึ่งตั้งไว้อย่างเงี้ยนะคะอ่า
ข้างในมันมีหายปลาร้าแต่คนเข้าใจว่ามันเป็นหายศักดิ์สิทธิ์
เดินผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้ใช่ไหมคะแต่ว่าใช่แต่ว่าหน้าที่ของเรานะคะ ความเป็น
ความมีอยู่ของอนาคตใหม่ต่อมาถึงก้าวไกล หน้าที่ของเราก็คือ ครับ
เราเปิดเปิดฝาหายปลาร้าออกนะคะที่เราทำมาทั้งหมดนะคะเปิด
หายฝาของหายปลาร้ามันถูกเปิดออกแล้วกลิ่นมันก็โชยออกมา
แล้วมันก็เปิดเผยความจริงเปิดเปลือยความจริงทั้งหมดนะคะ
การเมืองแบบเดิมนะคะ ว่ามันไม่ได้เป็นหายศักดิ์สิทธิ์
มันไม่ใช่หายศักดิ์สิทธิ์เพราะกลิ่นมันออกมามันก็คือการ ฟ้องพี่น้องประชาชนแล้วทุกอย่าง
มาถึงวันนี้ถือว่าถ้าจะนับว่าเป็นความสำเร็จ ก็คือความสำเร็จอย่าง สูงนะคะ ครับ อ่า
เพราะว่าการการทำให้คนตื่นรู้หรือการทำงานเรื่องความคิด
หรือทำให้คนเชื่อว่าโอเคมันมีเบื้องหลังอะไรยังไง
ครั้งนี้แหละค่ะมันมันชัดเจนที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นความรู้สึกมันคืออะไรฮะที่ที่โอ้โหชนะเลือกตั้งมาไม่ได้เป็นรัฐบาล
ต้องไปเป็นฝ่ายค้านมันจุกมันเจ็บหรือมันจะอะไรหรือมันเป็นความรู้สึกยังไง

ถ้าในทางส่วนตัวนะคะในฐานะคนที่แบบต่อสู้มาจะยี่สิบปีแล้ว
นะตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีแล้วตั้งแต่รัฐประหารปี สี่เก้า จนมาถึงวันนี้
แล้วสู้ทีไรก็ตายบาดเจ็บลีภัยอยู่ในคุกเพื่อนฝูง
จนมาม็อบราษฎรเมื่อปีหกสามหกสี่แต่แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดอย่างนั้น
แล้วรู้สึกว่า แบบไอ้สิ่งที่มันได้มาก็มากมันมันประเมินค่าไม่ได้นะ
เห็นเหตุการณ์ที่พักเพื่อไทยเมื่อวานนี้ไหมที่หน้าพัก
แล้วก็เห็นในการแสดงความคิดเห็นในช่องทางต่างๆ การแสดงออกต่างๆของของคนทุกช่องทางเลยคือ
มันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเมื่อปีหกสองต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
ถ้าเทียบสถานการณ์ปัจจุบันกับปีหกสองก็คือเราเปิดไหปลาร้าให้แล้วล่ะนะคะเเราก็ทำเท่านี้
แล้วก็ถ้าตราบใดที่ยังมีพี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้และสนับสนุน แล้วก็ยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่การต่อสู้
เพื่อจะให้ประเทศเราอะมันคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่ปกติที่มันเป็นสากลเหมือนสากลโลกนะคะ
กระชากหน้ากากคนที่อยู่เบื้องหลัง อำนาจที่เหนือรัฐธรรมนูญนะก็รู้กันอยู่แล้วพูดไม่ได้นะคะแต่ก็เข้าใจตรงกันนะ

ก็เจ็บจุกปฏิเสธไม่ได้นะเสียใจ

เพราะว่ามันถูกกระชากมันถูกวิ่งราวเก้าอี้ไงก็เสียใจว่าเราถูกวิ่งราวเก้าอี้ประธานสภา
ถูกวิ่งราวเก้าอี้นายก แล้วยังจะมาถูกวิ่งราวฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอะไรทุกอย่างนะคะเออก็มันก็ ครับ
มันก็ต้องรู้สึกเป็นมนุษย์นะแต่มันก็ตั้งหลักได้ตั้งหลักได้เร็ว
เพราะว่าตั้งหลักได้เร็วอาจจะด้วยอายุด้วยอะไร
แล้วก็ที่บอกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายว่าเราเป็นพรรคที่เขาอยากจะไม่อยากให้มีอยู่ในถนนเส้นทางการเมืองไทย
เป็นพักที่เขาอยากจะบดขยี้ไม่ใช่แค่นี้นะคะอยากบดขยี้มากกว่านี้
จนถึงขั้นที่ไม่อยากจะไม่ให้มีพรรคแบบนี้ในสังคมการเมืองไทยเลยด้วย
เพราะว่ามันทำให้ใครเสียผลประโยชน์นะไม่ว่าจะกลุ่มก้อนผลประโยชน์ต่างๆที่เขาจัดสรรผลประโยชน์กันอย่างลงตัว
อิ่มหมีพีมันอยู่ในบนกองภาษีของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเรื่องปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาด
หรือปรับโครงสร้างต่างๆ ซึ่งเราเชื่อว่ามันเป็นการเปลี่ยนที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง